ดูนะฮะคนไทยอยากกินเบียร์มั้งอยากกินเบียร์ก็ไปขอให้ฝรั่งตัวเบลอเลยนะ
ซื้อให้เขาไม่ซื้อเขาไม่ซื้อไปลากมีดมาจะฟันเขาอะครับ
แต่นี้ฝรั่งไม่รู้เขาก็จะยื่นเบียร์ให้แหละ
ฝรั่งก็ไม่รู้พูดอะไรนะ ฝรั่งเขาก็จะยื่นเบียร์ให้

เดี๋ยวเดี๋ยวรอถามป้าแตน
คลิปกระตุกหน่อยนะ
ก็ผมใช้คำว่าลากผิดไหมล่ะดูมีดเบลอเลยอะ
นะครับเนี่ยครับเอามาจะฟันฝรั่งคนเมื่อเมื่อสักครู่นะฮะ
ในคลิปจะเห็นผู้ชายคนหนึ่งนะครับถือมีดปรีเข้ามาจะฟันชาวต่างชาตินะครับนะครับ
ชาวต่างชาติคนนั้นก็พยายามจะยื่นเบียร์ให้แต่ตอนนั้นอีกคนนึงไม่สนใจแล้วนะฮะ
จะฟันท่าเดียวเหตุเกิดในซอยแพร่กษาซอยสิบนะครับ
หรือว่าซอยสวัสดีที่สมุทรปราการ
นางสาวหนึ่งเจ้าของร้านชำนะครับเล่าบอกว่า

มีผู้ชายชาวต่างชาติเนี่ยนั่งดื่มเบียร์อยู่กับคนไทยเสื้อดำที่อยู่ตรงข้าม
สักพักผู้ก่อเหตุเดินมาคุยแล้วก็ แม่สักพักก็กลับไป
กลับไปแล้วคราวนี้เอามีดมาเธอเล่าแบบนี้ตอนนั้น
ผู้ก่อเหตุกลับมาที่ร้านอีกครั้งถามว่าไอ้ฝรั่งคนนั้นอยู่ไหน
ไอ้ฝรั่งคนนั้นอยู่ไหนนะครับ
เธอก็รีบ บอกเลยบอกไม่ รู้จักไม่รู้จัก กลัวสิคะ เออ
นางสาวละลินนาราเป็นภรรยาของชาวต่างชาติ
บอกว่าตอนนี้สามียังภาวะอยู่ไม่กล้าออกจากบ้านนะ
กลัวจะถูกทำร้ายอีกครับลองฟังเสียงภรรยาเล่าหน่อยฮะค่ะ
แฟนออกไปซื้อบุหรี่แล้วมีคนเขาซื้อเบียร์ให้แฟนเขาก็เลยนั่งดื่มอยู่ตรงนั้นแล้วผู้ชายคนที่ก่อเหตุอะค่ะเขาก็คือเข้ามาเหมือนแบบว่ามาพูดขอให้แฟนซื้อเบียร์ให้ก็คือพูดซ้ำๆซ้ำๆแบบว่าซื้อให้หน่อยซื้อให้หน่อยซื้อให้หน่อยแบบติดต่อกันอย่างเงี้ย แล้วก็คือแฟนก็เกิดความแบบรำคาญก็เลยลุกขึ้นแล้วก็บอกว่าคือเขาไม่ได้มีเงินอยู่ที่เขาด้วยเขาก็เลยบอกว่า
ไปให้กลับบ้านไปซะก็คือลุกขึ้นเลยอย่างเงี้ยค่ะแล้วทีนี้ผู้ชายที่ซื้อเบียร์ให้แฟนนะคะเขาก็เลยเหมือนเห็นว่าเหตุการณ์สถานการณ์น่าจะไม่ค่อยดีละเขาก็เลยเดินไปซื้อเบียร์มาให้คนที่ก่อเหตุ อ่าเพื่อที่จะได้กลับบ้านไปแยกย้ายไปอะไร อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เสร็จแล้วเขากลับไปแล้วเขาก็ไม่ถึงห้านาทีเขาก็คนที่ขอ ครับผมกลับมาพร้อมมีดก็คือแบบตามในคลิปเลยค่ะ ผู้ชายในคลิปนะฮะตำรวจตามตัว
แล้วนะชื่อนุ้ยนุ้ยรุ่งแจ่มแจ้งอายุยี่สิบสามเขาสารภาพบอกว่าคืนเกิดเหตุเนี่ยเขาอยู่ตรงนั้นเลยเห็นชาวต่างชาติก็เลยเข้าไปทักแต่สื่อสารกันไม่รู้เรื่อง
ก็เลยคิดว่าเขาหาเรื่องพอหาเรื่องฝรั่งตัวใหญ่ใช่ไหมสู้ไม่ได้เลยกลับไปลากมีดมา
นั่นนะฮะตำรวจแจ้งก็หาพยายามทำร้ายร่างกาย
ในเมืองบุบันหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรนะครับ
ดำเนินคดีต่อไปครับ ค่ะโอ้โหแต่มีดนี่ มีดใหญ่มาก ใช่
ผมถึงบอกว่าลากมา โอ้โหมีดน่ากลัวจริงจริงค่ะ